ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เพชรชบุรีกันเลยนะครับ
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งคุ้มครั่งเอาปืนออกมา
ยิงคนที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา
ส่งผลให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถคุมตัวผู้ก่อเหตุได้
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานสดเข้ามาจากจุดเกิดเหตุ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ทางตำรวจนั้นยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์การ
เหตุการณ์กลาดยิงที่หมู่บ้านกรุงเพชรจังหวัดเพชรบุรีได้นะครับ
โดยยืนยันล่าสุดณขณะนี้แบบนี้คุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนั้นพบผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามราย
เป็นการถูกยิงเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าบ้านสองราย
และอยู่บริเวณริมถนนอีกหนึ่งราย
ส่วนตัวของผู้ก่อเหตุนั้นยังคงหลบหนีภายในตัวบ้าน
ตอนนี้ครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี
เพื่อที่จะเข้าปฏิบัติการในช่วงเย็นของวันนี้ด้วยโดยท่านบอกกับผมเมื่อสักครู่ครับว่า
ต้องการที่จะปฏิบัติการให้ได้ ก่อนช่วงเย็นของวันนี้เนื่องจากว่า
ถ้าหากว่าค่ำมืดไปอาจจะได้รับผลกระทบจากเพื่อนบ้าน ภาพไกลๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ณขณะนี้ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้นำเอารถพยาบาล
ของโรงพยาบาลพระจอมเก้าจังหวัดเพชรบุรีนั้นมาจอดสแตนบายไว้บริเวณจุดนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือคนเจ็บอีกหนึ่งคนที่ยังไม่สามารถช่วยเหลือได้
ซึ่งเป็นการถูกยิงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับโดยจะนำเอาออกบริเวณซอยสาม
ส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุนั้นอยู่ที่บริเวณซอยสี่ใกล้เคียงตรงจุดนี้นั่นเอง ก่อนหน้าที่จะรายงานสดคุณผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบห้านาทีที่ผ่านมาผมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ สามถึงสี่ นัด
ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าตัวของคนก่อเหตุนั้นที่ยังหลบหนีอยู่ภายในบ้าน
ยังไม่ยอมมอบตัวและยังคงมีอาวุธปืนที่จะสามารถยิงต่อสู้กับตำรวจได้อยู่ตลอดเวลา
ทางตำรวจนั้นทั้งตำรวจชุดสืบสวน
เป็นร้อยคนที่มาร่วมภารกิจในครั้งนี้
ผมได้พูดคุยกับแม่ของคนก่อเหตุท่านบอกแบบนี้ค่ะว่า
จริงแล้วบ้านของคนก่อเหตุนั้นอยู่กันสองคนแม่ลูกอยู่ที่บ้านหลังนี้

ตัวของคนก่อเหตุมีภารกิจที่จะต้องไปขึ้นศาลจังหวัดเพชรบุรี
ในคดีทะเลาะวิวาสกับบ้านใกล้เคียง
โดยให้แม่นั้นเดินทางไปรอที่ศาลก่อน
แต่ตัวของแม่นั้นรอที่ศาลอยู่นานสองนานคุณผู้ชมครับ
คนก่อเหตุก็ยังไม่เดินทางไปสารสักที

โดยเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวก่อเหตุในครั้งนี้
น่าจะมาจากความเครียดที่จะต้องเดินทางไปขึ้นศาล

โดยตลอดทั้งคืนของเมื่อคืนเจ้าตัวไม่ได้นอนเลยนะฮะ
เพราะกังวลว่าจะต้องไปสารแล้วให้แม่ไปรอที่ศาลก่อน
จนกระทั่งช่วงสายของวันนี้เกิดความเครียดอย่างหนัก
เอาปืนออกมากาดยิงโดยไม่สนใจนะครับว่าจะเป็นใคร
โดยใครที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้านก็จะยิงทันที
รวมไปถึงนายกอบตที่มาช่วยเหลือนั้นก็ถูกยิงไปด้วย
ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่นั้น
พยายามที่จะช่วยเหลือเอาคนเจ็บ
เพื่อที่จะออกมาบริเวณจุดนี้ให้ได้มากที่สุด
โดยการจะเข้าไปทุบ บริเวณฝ้าของบ้านหลังตรงข้าม
ที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้านในซึ่งณตอนนี้ภาพยังไม่เห็นนะคะว่า
ยังไม่ชัดเจนว่าจะสามารถช่วยเหลือออกมาได้หรือยังนะครับ
นี่น่าจะเป็นคนเจ็บคนสุดท้ายที่จะช่วยเหลือและยังไม่เสียชีวิตนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าณขณะนี้ยืนยันผู้เสียชีวิตได้ทั้งหมดนั้น
จำนวนสามรายด้วยกันโดยสองรายนั้นถูกยิงบริเวณหน้าบ้าน
และอีกหนึ่งรายห่างจากตัวบ้านประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
อยู่ที่บริเวณริมถนนหน้าบ้านนั่นเองซึ่งเป็นซอยสี่
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเข้าไปซอยสี่ได้เลย
เพราะว่าตัวของคนก่อเหตุขออภัยครับตัวของคนก่อเหตุนั้นพยายามที่จะยิงปืนสวนออกมาอยู่ตลอดเวลา
พอเห็นเจ้าหน้าที่นั้นก็จะยิงสวนออกมาในลักษณะแบบนี้
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนครับว่าตัวของคนก่อเหตุอยู่ในบ้านกับใคร
แต่ทางเจ้าหน้าที่คิดว่าตัวของคนก่อเหตุนั้นน่าจะพักอาศัยอยู่ในชั้นสองของตัวบ้าน
ซึ่งสาเหตุที่ยังไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติการได้ก็เพราะว่า
หากคนก่อเหตุไปอยู่ภายในชั้นสองนั้น ก็จะเป็นจุดสูงข่มที่จะสามารถเห็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ได้
โดยทางตอนนี้คุณผู้ชมครับทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี
ต้องการที่จะเคลียร์สถานการณ์บริเวณจุดนี้ให้ได้ก่อนช่วงค่ำของวันนี้
เพราะว่าหากผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วจะทำให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ได้รับผลกระทบนั่นเองครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่ายังอยู่ระหว่างการที่จะพยายามช่วยเหลือคนเจ็บคนสุดท้าย
ที่จะออกมาบริเวณจุดนี้ตอนนี้คนเจ็บสองคนที่ถูกนำส่งโรงพยาบาลนั้นปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตัวของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่เข้ามาช่วยเหลือนั้นพ้นขีดอันตรายแล้วผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับ
ส่วนตัวของผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่ถูกยิงบริเวณแก้มก้นนั้นก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
ถ้าหากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไปยังสถานีครับ

หวังใจว่าเหตุการณ์นี้จะจบก่อนค่ำเพราะว่าไม่งั้นชาวบ้านจะเข้าไปที่บ้านไม่ได้เลย
สรุปเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตสามศพจากเหตุการณ์นี้
คุณผู้ชมจากเหตุการณ์นี้แต่ว่ายังไม่จบเพราะยังคุมตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้นะครับ